แต่คราวนี้เนี่ยภรรยาสู้ค่ะคุณผู้ชม
สู้ด้วยการเอาปืนเก้ามิลลิเมตรยิงสวน

คนเป็นสามีที่ทำร้ายภรรยานะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนเกือบเกือบสองทุ่มค่ะ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีไปที่จุดเกิดเหตุ
บ้านหลังหนึ่งแถวถนนแสงชูโตนะคะ

นางสวรรคภรรยาเนี่ยนะคะ

ส่วนคนเจ็บคือสามีจ่าสิบเอกสมเพียร

ที่เก้าค่ายสุรศรีกาญจนบุรี
อาการหนักก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลนะคะ
นางสวรรคภรรยาให้การบอกเธอกับสามี

แล้วสามีเนี่ยกระทืบเธอหลายครั้งนะคะ

กระเสือกกระสนไปคว้าปืนเก้ามิลลิเมตร

บอกว่ายิงไปแค่นัดเดียวเป็นการป้องกันตัว
มันช่วยไม่ได้เพราะสามีทำร้ายเธอก่อนเธอก็ต้องสู้
ซึ่งคนที่สอนยิงปืนให้ก็คือสามีนั่นแหละค่ะ
เขากระทืบ

ดูได้ค่ะมันช้ำหมดอะเนี่ย

ใช่

ปืนเขาวางไว้ในบ้าน
ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการป้องกันตัว

ทางคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ